เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์บอกรักทุกคนบอกรักเพื่อน บอกรักพ่อแม่ บอกรักคนรักกันแล้ว อย่าลืมที่จะบอกรักโลกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โลกต้องการความรักแล้วก็ต้องการให้ทุกคนมาร่วมกำจัดขยะที่เกิดจากวันวาเลนไทน์ด้วยกัน เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็เพื่อโลกของเรานะคะ เชื่อว่าทุกคนบอกรักกันในวันวาเลนไทน์ไปแล้วค่ะ
หลังจากวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะบอกรักโลกด้วยนะคะ กลับมาดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการร่วมมือกัน แล้วก็จับมือกันกับคนรักกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด เพื่อที่จะกำจัดขยะให้ถูกต้องอะนะคะ เพราะว่าขยะที่เกิดจากเทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยมีเยอะเหลือเกิน ด้วยวิธีง่าย ๆ วันนี้ที่ภาวะโลกร้องนำมาฝากค่ะ อย่างแรกเลยอาจจะ
บริโภคเนื้อสัตว์ก็ต้องลดลงนะคะ ลดการบริโภคเนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นปศุสัตว์ที่เป็นปศุสัตว์เชิงอุตสาหกรรมที่ทำลายโลกอย่างมหาศาล เช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดน่าน ถ้าคุณผู้ชมเคยได้ยิน จะมีการทำลายป่าเพื่อปลูกข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งด้วยนะคะ

รักวาเลนไทน์หรือว่าทำกิจกรรมกับคนรักแบบดูแลโลก รักโลกเพื่อให้โลกรักเรานะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ